ทำยังไงดีอะคิดถึงเมียเก่า

โทรไม่ได้โทรศัพท์ถูกตัด

ปีนขึ้นไปเลยค่ะบนป้ายทางด่วน
ปีนแบบนั้นหวังใจว่าจะได้เจอเมียเก่า

ตรงป้ายเขียวด้านบนนั่นคนนะคะ

ผู้ชายคนนี้นะเขาอยู่ตรงป้ายบอกทาง
บนทางด่วนขั้นที่สองช่วงก่อนจะลงทางด่วน

สุรชัยเนี่ยปีนขึ้นไปบนป้ายบอกทางนะคะ
อยู่ตรงก่อนทางลงด่วนงามวงวานที่นนทบุรีเนี่ย
แล้วเขาขู่ด้วยนะถ้าผมไม่เจอเมีย

นี่คนที่เขาใช้รถใช้ถนนแถวนั้นกลัวสิ
เฮ้ยจะกระโดดลงมาตอนที่รถฉันขับไหมวะ

ทีนี้ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางพิเศษสองเนี่ย

แล้วไปพยายามจะเจรจากับนายสุรชัยคนนี้ล่ะค่ะ
คือเขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะ
แล้วเขาบอกเลยว่าผมอยากเจอหน้าเมียเก่ามาก
ถ้าผมไม่ได้คุยกับเมียเก่าผมจะนั่งอยู่แบบนี้บนนี้แหละ
กู้ภัยบอกว่าเฮ้ยลงมาก่อนสิ
นี่พยายามติดต่อไปหาเมียเก่าด้วยนะ
แล้วก็รับปากว่าสุรชัยใจเย็นก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวจะพาไปหาเมียเก่า

เนี่ยคุณเห็นไหมเอาจดหมงจดหมายมาให้ดูด้วยนะ
อ่านได้แค่ประโยคเดียวเมียที่ผมรักมากที่สุด
เออนี่แหละค่ะเนี่ยทำไมทำไมต้องทำกันแบบนี้
นี่คือเขาเขียนเหมือนกับเป็นอารมณ์ตัดเพาะด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมต้องไปปีนป้ายบนทางด่วนแบบนี้
ผมเครียดอะผมเครียดหลายเรื่องเลย
เรื่องแรกนะนะค่าแท็กซี่ผมเช่ามาวันละห้าร้อย

ต้องวิ่งให้ได้มากกว่าห้าร้อยถูกป่ะ
เพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าแล้วที่เหลือก็เอาไว้กินไว้ใช้

มือถือผมโดนตัดติดต่อเมียเก่าไม่ได้อะ
ก็เนี่ยผมเลิกกับเมียไปสามปีกว่าแล้วก็คิดถึงอะ

แล้วผมไม่ได้ต้องการให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยชีวิตผมนะ
เพราะผมอยากแค่เจอหน้าเมียเก่าไม่ได้อยากเจอหน้ากู้ภัยหรอก

ไปจ่ายค่ามือถือให้กับสุรชัย

ถอดแมสมาแล้วเห็นรอยยิ้มเลยทีนี้
เพราะว่าอะไรจะได้โทรคุยกับเมียแล้ว
แล้วสัญญาคุณตำรวจบอกว่านี่
ถ้าเกิดว่าให้ไปแล้วพันสองไปจ่ายค่ามือถือสุรชัย
สัญญาก่อนนะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ครับสัญญาครับผมจะไม่ปีนเสาแบบนี้อีกแล้วครับ อืม
ได้แค่คุยแต่ว่าถ้าแบบนี้เขาจะกล้ามาเจอไหมล่ะคะ